ถ้าเรายังไม่ใช่คนโชคดีก็ต้องมาเช็คดวงกันหน่อยสิ
ราศีไหนโชคดีจะมีชีวิตที่เป็นมงคล
หมอไก่พอพาทินีเนี่ยเช็คดวงชะตาราศีให้เราแล้ว
ดังนั้นเริ่มกันเลยนะใครที่เกิดราศีเมษ
มามาเช็คดวงรายสัปดาห์กันประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ
ราศีเมษคนเกิดสิบสามเมษาถึงสิบสามพฤษภาคม
บอกเลยว่าตอนนี้การงานถ้าใครมีแผนงานหรือโครงการอะไรนะ
ต้องรีบทำเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
ส่วนเรื่องของรายได้ยังเท่าเดิมแต่เพิ่มเติมคือรายจ่ายนะคะ
ส่วนความรักใครมีคู่เนี่ยบอกนะคะว่า
คู่รักของเราอาจจะเผลอใจนอกลูกนอกทางได้
แต่สุดท้ายกลับมาตารังเพราะฉะนั้นสอดส่องดูแลกันให้ดี
ส่วนใครที่เป็นคนโสดจะพบรักนะคะ
มาต่อกันที่ราศีพฤศพหน่อยดีกว่านะคะ
ท่านที่เกิดวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายน
เขาบอกว่าการงานสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเป็นจริงแล้ว
ควรทำบุญถวายพระทหารเพลเสริมดวงนะคะ
การเงินควรสำรองเงินไว้บ้าง
เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เข้ามา
ความรักคนมีคู่ยังเหมือนเดิม

ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองโสดแบบ
ยาวไปยาวไป

ราศีของผมเอง

ราศีเมทุนมีราศีสถุนไหมล่ะ

เกิดวันที่สิบสี่มิถุนาจนถึงสิบสี่กรกฎา

เขาบอกว่าโดดเด่นจนกลายเป็นเป้าของเพื่อนร่วมงานบางคนจ้องทำร้าย

จ้องจะแบบว่าเลื่อยขาเก้าอี้

เอาส่วนการเงิน
ราศีเมทุนบอกว่ามีเกณฑ์ได้ผลกำไรจากการลงทุนในอดีต

อ่านก่อนความรักคนมีคู่ของราศีเมทุน
มีโอกาสวางแผนทำอะไรบางอย่าง

คุณแย่งถามตลอดเลยนะทั้งชิสาทั้งใบตอง
ไปคนโสดหน่อยคนโสดราศีเมทุน
มีเกณฑ์พบรักที่จะเป็นรักแท้ในอนาคต

คนเกิดสิบห้ากรกฎาถึงสิบหกสิงหาคม

สบายอกสบายใจได้แต่ขอให้ตั้งใจอย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนการเงินกำลังจะมีโอกาสในการทำเงินเข้ามาใหม่
ดังนั้นขอให้ตั้งอกตั้งใจเช่นกันค่ะ
ความรักคนมีคู่ยังรักและเข้าใจกันเหมือนเดิม
ส่วนคนโสดนั้นต้องใจเย็นนะจ๊ะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องซดน้ำตาได้ค่ะ

คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน
เขาบอกว่าการงานคุณควรจัดสรรเวลาในการทำงานให้ดี
เพราะว่ามีเกณฑ์ต้องรับผิดชอบงานมากขึ้น
การเงินช่วงนี้ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนนะจ๊ะ
เพราะว่ามีโอกาสได้ไม่คุ้มเสีย
ความรักคนมีคู่ยังรักดูแลกันเสมอมา
ส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนดีในช่วงนี้
ส่วนราศีนี้เตรียมฮาเลยคุณผู้ชม

นี่คือราศีปืน

ราศีปืนไง กัน

แม้ว่าช่วงนี้คนราศีกัน
จะต้องพบเจอกับปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน

อย่างนี้ละกันเอาว่าราศีนี้ถึงแม้ว่าการงานคุณอาจจะแก้ไขได้ยาก
แต่ไม่ได้ว่าแปลว่าจะแก้ไขไม่ได้
สู้ต่อไปนะฮะส่วนการเงินมั่นคงมากเพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ความรักคนมีคู่ราศีกันเป็นยังไงความสัมพันธ์ยังแน่นแฟนเหมือนเดิม
ส่วนคนโสดเฮ้ยโสดไปเถอะเพราะว่ายังสนุกกับการทำงาน
เอาพักไว้เท่านี้ก่อน
ส่วนอีกหกราศีที่เหลือซึ่งมีดิฉันด้วยนั้น
มาฟังกันต่อวันพรุ่งนี้
เออเอาติดตามตลอดข่าวจะมีอะไรดีมาฝาก

ทุกคนอดใจไว้นะดิฉันด้วยอยู่เป็นเพื่อนทุกคนค่ะ